คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่ง
มีหญิงสาวเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียล
บอกว่าเธออาบน้ำอยู่ในวิลล่าที่แบบโอ้โหห้องหับเนี่ยหรูหรานะฮะ
แล้วก็ส่วนใหญ่โรงแรมหรูก็จะมีที่อาบน้ำเป็นแบบอัลดอร์นะฮะ
และทีนี้ครับปรากฏว่าเธอบอกว่ามีพนักงานของโรงแรมแอบส่องเธอ
ส่องเธอตอนเธออาบน้ำ

เธอก็เอาเรื่องนี้มาร้องเรียนในโลกโซเชียลรวมถึงไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะฮะ
กระทั่งมีการตรวจสอบภาพวงจรปิด
นี่คุณคนก่อเหตุเนี่ยเป็นพนักงานโรงแรม
ทีนี้คนไปเข้าพักจะไว้ใจพนักงานได้ยังไง

สินี่คือเขาก็เดินไปเดินมาอยู่แถวนั้นใช่ไหม?
ใช่นะฮะนี่คือภาพวงจรปิดภายในโรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ต
บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่ผู้ชายคนนี้
แต่งกายด้วยกางเกงยีนเสื้อยืดคอโปโลสีดำ
เดินไปเดินมาลักษณะซุ่มมองบริเวณห้องพักของแขก

ก่อนจะเดินผ่านกล้องวงจรปิดไปนะฮะ

แต่จริงแล้วผู้หญิงซึ่งเป็นผู้เสียหาย

เห็นว่าผู้ชายคนนี้แอบจ้องมองเธอที่อาบน้ำอยู่

นี่ครับเป็นหนึ่งในหลักฐานที่ตำรวจสพเมืองภูเก็ต

ผู้เสียหายก็คือนางสาวกมลชนกนะฮะ
ได้เข้าแจ้งความบอกว่าเธอได้เข้าพักที่โรงแรมหรูลักษณะภูวิลล่า
เห็นวิวทะเลแบบ๑๘๐องศา
ตั้งอยู่บนเนินเขาที่ตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ต

เพราะที่พักโรงแรมหรูหรานะฮะ

ออกไปทำธุระข้างนอกกับพี่ชาย
กลับเข้าห้องพักอีกทีตอนตีสองสี่สิบเธอก็ต้องอาบน้ำอาบท่าใช่ไหมระหว่างอาบน้ำนั้นน่ะเธอก็นี่ พยายามปิดพวกอะไรนะกันตาบังตาให้มันเรียบร้อยซะ นะครับแต่ทีนี้ ค่ะ

ช่องที่อาจจะทำให้ข้างนอกมองเห็น
และช่องนั้นก็ทำให้คนข้างในมองเห็นด้วย

เห็นเป็นชายผิวคล้ำผมสั้นสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร

เอาเสื้อเหน็บที่ชายกางเกง
นะครับคือถอดเสื้อไว้แล้วแล้วก็เหน็บไว้ที่ชายกางเกง

แล้วกำลังช่วยตัวเองอยู่ด้วยคุณ

ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นวิ่งหลบหนี
ซึ่งเธอจำได้เธอบอกว่าตำหนิรูปภัณฑ์สันธารเนี่ย
เหมือนกับผู้จัดการภูวิลล่าในภาคกลางคืนเลย
เธอก็เลยพยายามประสานให้ทางโรงแรมช่วยเหลือก่อนจะเข้าแจ้งความ
ตอนนั้นเธอก็บอกว่าเธอก็ชวนพี่ชายไปที่ตรงเคาน์เตอร์เลยนะ

ให้พนักงานคนนั้นออกมาพบหน่อย
จะได้จับโป๊ะว่าใช่หรือไม่ใช่นะฮะ
แต่ทีนี้ถูกปฏิเสธอะไรอย่างนี้นะครับเธอบอก
ไปแจ้งความและโพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเฟซบุ๊ก
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่าแม้จะพักโรงแรมหรูค่าที่พักก็แพง

ฝากให้โรงแรมทุกโรงแรมดูพนักงานของท่านด้วยนะครับ

เช่นร่องรอยรอยเท้าของผู้ต้องสงสัย
ที่บริเวณขอบอ่างอาบน้ำภูวิลล่าห้องพักของผู้เสียหายนะฮะ
ซึ่งด้านนอกมันอาจจะมีรอยปีนรอยอะไรอยู่นะครับ
ก่อนจะนำตัวผู้ต้องสงสัยก็คือนายนพดลอายุสามสิบสี่ปี
ซึ่งนายนพดลเป็นพนักงานของโรงแรมนี่แหละนะฮะ
แจ้งข้อหาบุกรุกเข้าไปในอสังหาบริมทรัพย์ของผู้อื่นในเวลากลางคืน
อันเป็นการรบกวนและกระทำการอันเป็นการรังแก่
ข่มเหงคุกคามในลักษณะส่อไปในทางล่วงเกินทางเพศนะครับ
อันตรายนะอาจจะเป็นภัยสาวเลย
ยิ่งถ้าเป็นคนเขาเรียกว่าคนใน

เป็นพนักงานโรงแรมเองทำกับลูกค้าแบบนี้
ไม่ได้เลยนะโรงแรมต้องจัดการนะฮะ
แล้วก็อยากเรียกความมั่นใจกลับคืนมาด้วยนะคะ
ผู้เข้าพักคนอื่นจะได้ไปเข้าพักอย่างสบายใจ